คุณผู้ชมคะการถึงแก่อนิจกรรมของจุฬาราชมนตรีของไทยเนี่ย
พาไปดูช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ก็มีการละหมาดยานาซะหรือว่าละหมาดขอพร
ที่มัศยิตกลางจังหวัดสงขลานะคะ

สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ละหมาดยานาซะหรือว่าละหมาดขอพร
นายอาซิสพิทักษ์คุมพลจุฬาราชมนตรีคนที่ สิบแปด
ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเมื่อเมื่อวานนี้นะคะ
วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมตอน สิบนาฬิกาสามสิบสอง นาที
ก็มีผู้นำศาสนาอิสลามชาวไทยมุสลิมจากจังหวัดต่างทั่วประเทศ
ได้เดินทางมาเข้าร่วมในพิธี
แสดงความอาลัยต่อจุฬาราชมนตรีเป็นครั้งสุดท้าย
โดยร่างของจุฬาราชมนตรีก็มาถึงมัสยิดกลาง
ประจำจังหวัดสงขลาในเวลาเก้านาฬิกา
มีคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลา
หัวหน้าส่วนราชการชาวไทยมุสลิมจำนวนมากนะคะ
ยืนตั้งแถว แล้วก็แสดงถึงความเคารพและอาลัย ก่อนที่จะเริ่มประกอบพิธีละหมาดยานาซะหรือว่าละหมาดขอพรเมื่อตอน สิบ นาฬิกาที่ผ่านมา หลังจากเสร็จสิ้นพิธีละหมาดยานาซะแล้วเนี่ยก็มี
ฝังฝังมยิตหรือว่าฝังศพจุฬาราชมนตรี
ตามหลักศาสนาอิสลามและพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์
ผู้แทนพระองค์ได้อันเชิญดินพระราชทาน
วางบนหลุมฝังศพของจุฬาราชมนตรี
โดยเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมีนายอนุทินชาญวิรากูล
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เป็นผู้แทนนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
ในฐานะผู้แทนฝ่ายรัฐบาล พร้อมด้วยนายเสริมศักดิ์พงพาณิชย์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเข้าร่วมพิธี